พาไปดูพิธีกรรมโนราโรงครูหน่อย
ไปดูกันหลายที่และนี่อีกหนึ่งที่ที่จังหวัดสงขลา

เพราะว่ามีครูหมอโนรามาเข้าทรงร่าง
คนที่ทำพิธีอยู่ค่ะ
แบบนี้แหละค่ะนี่คือภาพที่คุณผู้ชมดูอยู่
เขาเรียกกันว่าพิธีโนราโรงครูนะ

เขาจัดขึ้นที่วัดเกาะวัดตำบลควนขลัง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะ
พิธีกรรมนี้ลูกหลานที่นับถือมโนรา

มโนราเขาจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งลูกหลานในพิธีเขาก็จะมาจัดพิธีโนราโรงครู
วัดแห่งนี้เขาบอกว่าเขาจัดแบบนี้มาหกสิบปี
คุณคิดดูยาวนานมากนะคะจุดประสงค์หลักในการทำ
ก็คือให้ลูกหลานรุ่นที่ยังมีชีวิตอยู่
ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้มาพบเจอพบปะ
กับบรรพบุรุษมโนราที่ล่วงลับไปแล้ว
แล้วก็ยังเป็นการสืบทอดและส่งช่วงต่อให้กับลูกหลานด้วยนะ
แล้วพิธีเนี่ยนะคะครูหมอจะทำการเชิญบรรพบรุษ
ให้มาประทับร่างลูกหลานที่ถูกเลือก
จำได้ไหมโนราจะต้องเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะนะคะ
แล้วก็จะทำพิธีเพื่อให้บรรพบุรุษรับรู้พบปะกับทุกคน
หลังจบพิธีลูกหลานก็จะกลับมาเป็นปกติ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เรื่องแบบนี้บอกแล้วย้ำนะคุณผู้ชม

และเป็นพิธีที่เขาทำปฏิบัติสืบทอดกันมาตามความเชื่อ
เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อืมเอาเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะดูแล้วเนี่ย